ร่อนทองยังพอทนแต่ถ้ามานั่งเล่นไฮโลกันแบบนี้ทนไม่ไหวแล้วนะคะ

สินเอาอีกแล้วค่ะในช่วงที่วันนี้เราเจอผู้ป่วยใหม่เกือบพันคน
กาลสินยังตั้งวงเล่นไฮโลอยู่เลยนะคะและไม่ใช่แค่ชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านลงมาควงหือเล่นไฮโลกับชาวบ้านแบบไม่แคร์สายตาใครเลย

นี่ค่ะนั่งกันแบบอบอุ่นใช้คำนี้ดีไหมคะ

ที่วงสีแดงไว้นั่นคือผู้ใหญ่บ้าน
ก็ไม่แน่ใจว่ามาดูแลลูกบ้านหรือมาดูแลลูกเต๋า นะคะ
นี่ค่ะรวมตัวกันแน่นขนาดเลยนะคะ

ส่วนคนที่ใส่ดึงลงมาทำไมใต้คางคะ

บอกเลยว่าประเทศฉันมีแบบนี้ก็ได้เหรอ
เป็นถึงผู้ใหญ่บ้านมานั่งเล่นไฮโลกับชาวบ้านอย่างเปิดเผย
ฝากผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองในอำเภอห้วยเม็กผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
โปรดจัดการกับบุคคลในภาพกรุณาตรวจสอบดำเนินการ
เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างของประชาชนทั่วไปด้วยเถินนี่ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้มีคลิปเดียวนะ มันมีภาพอื่นๆออกมาอีก อ่า
ภาพแรกนี่คือเป็นผู้ชายที่นั่งเก้าอี้ใช่ไหมสวมเสื้อสีน้ำเงินแล้วก็ใส่แว่นตากันแดดใช่ไหมคะ
เอาไปดูอีกภาพหนึ่งค่ะเป็นภาพนิ่งเป็นผู้ชายสวมหมวกแก๊ปสีดำ
เสื้อสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนั่งอยู่ที่พื้น ขอดูอีกรูปหนึ่งได้ไหมคะ คนเดียว
คนเดียวหรือกับหรือเปล่านะ เอ๊ นี่ไงขอดูรูปนั่งที่พื้นหน่อย อันนี้นั่งเก้าอี้นี่
หมวกแก๊ปสีดำเสื้อสีน้ำเงินนั่งอยู่ที่พื้นถอดแว่นตากันแดดแล้วคนเดียวกันจ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านจ้ะ แต่คนละที่นะคนละวงนะ วงคนละวง จ้ะ เอ้า
สถานที่เหมือนกันเห็นไหมล่ะ คนละวงเลยจ้ะนึกว่าคนละมุมเฉย
คนละวงและคนละสถานที่นะคะโอ้โหเขาบอกว่าน่าจะเป็นการเล่นในงานศพ
เอาเข้าไปงานศพในหมู่บ้านที่ตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้โหพอคลิปนี้กับภาพนิ่งนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคนคอมเมนต์ถล่มเละเลยนะคะ
บอกโอ้โหไม่เหมาะสมเลยนะนี่คือคุณพร้อมที่จะติดโควิดสิบเก้ากันได้ทุกคนเลยเนี่ย

ไม่มีค่ะอืมเอ๊ะหรือที่นี่เขาขาดแคลนเหรอคะ
หน่วยงานต้องเข้าไปดูไหมคะว่าที่นี่เขาขาดแคลนหน้ากากอนามัยกันหรือเปล่า

การกลั่นแกล้งหรือคิดไปเองหรืออะไรใดหรือเปล่า เอออุ้ยเนียนเหมือนกันเนาะอะ หรือว่าตัดต่อภาพ
ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่แจ้งพิกัดเอาไว้เลย ไปถามชาวบ้านคุณเชื่อไหม
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันเลย ไม่ขอให้สัมภาษณ์ ว่า เอ้า
ไม่มีใครกล้าให้สัมภาษณ์เลยนะคะแล้วก็ไม่ยอมให้บันทึกภาพด้วย
แต่บอกว่ากลัวอิทธิพล คือคนที่ปรากฏอยู่ในรูปเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงจริงอันนี้กล้าพูดแล้วงานทั้งสองงานอะ
คืองานศพทั้งคู่เลยจริงจริงคนละวันกันเหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้น
ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาก็เป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
รอบสองนี่แหละแต่เพิ่งจะมีคนเอาคลิปเนี้ยมาโพสต์ อ้าวไปถามต่อสิ
ไปถามนายอำเภอห้วยเม็กหน่อยนายสุเทพชัยวัด ท่านรู้เรื่องหรือยัง
ค่ะ ท่านบอกทราบเรื่องแล้วนะ แล้วก็มอบหมายเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบแล้วด้วย
เรียกบุคคลในภาพมาสอบถามแล้วด้วยว่าผู้ใหญ่บ้านไปร่วมเล่นการพนันด้วยจริงๆหรอ
ถ้าตรวจสอบพบแล้วว่าเป็นเรื่องจริงก็ต้องดำเนินการตามระเบียบทางราชการ
คือออกจากการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งนะคะ
ย้ำนะคะนายอำเภอห้วยเม็กบอกว่าฝ่ายปกครองเองอะ
เข้มงวดแล้วก็ไม่อนุญาตให้มีการเล่นพนันทุกชนิดนะไม่ว่าจะโอกาสไหน
เพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านคนไหนพบเห็นเรื่องการเล่นพนันในพื้นที่เนี่ย
แจ้งเจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้ทันทีเลย อืมแต่ทีเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว
ตั้งแต่เดือนธันวาคมทำยังไงดีอะ ก็ต้องย้อนหลังไปนั่นแหละหรือเปล่า
เพราะว่ามันก็ความผิดสำเร็จแล้วใช่ไหมมีคลิปเป็นหลักฐานด้วยใช่ไหม
อาจต้องมีการลงพื้นที่ตรวจสอบดูหรือเปล่าว่าเออตกลงมันยังไงแบบไหนนะคะ
เพราะว่าจริงธันวาคมที่ผ่านมาโควิดสิบเก้าก็ระบาดแล้วนะ เออ ระบาดแล้ว